เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากเสื้อวินเทจค่ะ
เป็นเสื้อโบราณย้อนยุคที่เขาฮิตกันนะคะ
ทางออนไลน์จากคนขายนะคะสั่งซื้อสิบสองตัว
บาทโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วอ้าวไม่ยอมส่งเสื้อมาให้
เขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีและเขาก็อยากได้เสื้อ
อยากรู้ตัวคนที่ไม่ยอมส่งเสื้อมาให้เขาเนี่ยบ้านอยู่ไหนอะไรยังไง
เขารู้ว่าบ้านอยู่ไหนตามไปทวงเสื้อถึงที่บ้าน
ปรากฏว่าไปเจอน้องสาวของคนที่ขายให้ค่ะ
น้องสาวก็อลวาดโวยวายไปยกพวกมากลายเป็นลุมทำร้ายกัน
ตำรวจมานะคะเหตุการณ์เนี้ยตำรวจถึงขั้นเอ่ยปากว่าเอาไม่อยู่
ตำรวจยิงปืนขึ้นฟ้าก็แล้วยังตีกันต่อ

สาม
แล้วทำไมต้องตัวตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเจอกูมึงเจอกู

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต๋

ตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ตำรวจมาระงับเหตุ
ตำรวจเดินไปกลางถนนนะคะยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อที่จะระงับเหตุ
ยิงปืนขึ้นฟ้าเสร็จตีกันต่อไม่หยุดค่ะไม่หยุดจริงนะคะ
เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเรียงลำดับตั้งแต่ต้นแบบนี้เลยดีกว่าค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนปากซอยประชาอุทิศห้าสิบแปดกรุงเทพ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าในตีอายุยี่สิบสามปี
และแฟนสาวเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายเสื้อยืดแนววินเทจ
ก็เป็นแนวโบราณย้อนยุคอะนะคะครับไปทวงเสื้อจากในดำ
เพราะว่าสั่งซื้อกันทางเฟซบุ๊กสั่งไปสิบสองตัวหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
โอนเงินแล้วในดำไม่ส่งเสื้อให้แล้วบล็อกเลยติดต่อไม่ได้
ในตีผู้เสียหายบอกว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สอนอห้วยขวาง
แต่ด้วยความร้อนใจจ่ายเงินไปแล้วอยากได้เสื้อ
ปรากฏว่าเจอน้องสาวในดำโมโหไม่พอใจ
ที่คนมาทวงเสื้อถึงบ้านก็เลยด่าทอกัน
ทีนี้ก็มีการโทรแจ้งตำรวจสอนอทุ่งครุ
ให้มาเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ย
แต่ปรากฏว่าโอ้โหเสื้อก็ไม่ได้คืน
ไกลเกลี่ยกันก็ไม่ลงตัว
น้องสาวของในดำเรียกพวกมาเลยค่ะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนอย่างที่เห็นในคลิปภาพ

ก็ที่ขาด้านขวาถูกมีดฟันด้วยค่ะ
คุยกันได้สักพักเสร็จปุ๊บทีเนี้ย

พอพวกผมโดนด่าออกมาเขาบอกคุยไปก็ไม่ได้อะไรหรอก

ออกมาหน้าหน้าปากซอยหน้าปากซอยเสร็จปุ๊บ

ทีนี้เขาก็บอกว่าอย่าไปกลับกลับก็คงไม่ได้เสื้อคืนหรอก

พวกผมก็เลยยืนรอคุยอยู่ตรงนั้นแล้วทีเนี้ย

มันก็เลยตามขับตามผมมาจากห้วยขวางมาสองคน
คือมาเขาก็กลัวผมโดนกระทืบ

เจอตัวไอ้คนที่ขายเสื้อให้เราไหม?
ตอนแรกเจอครับพี่ตอนแรกอยู่ในบ้านครับพี่

ใช่ครับพี่คือหนีขึ้นไปข้างบนครับพี่
ตอนแรกผมอยากได้เงินคืนอยากได้อันนี้
แต่พอผมโดนทำร้ายแฟนผมโดนทำร้ายเพื่อนผมโดนทำร้าย
พี่ที่เขามาช่วยผมโดนทำร้ายครับพี่
ผมก็อยากดำเนินการให้มันถึงที่สุดครับพี่
นี่ค่ะคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้
ก็คือแฟนสาวของในตีเป็นคนถ่ายเอาไว้
แล้วก็ในคลิปจะได้ยินเขาตะโกนตีตีนี่ค่ะ
ทีนี้มาฟังข้อมูลจากอีกฝ่ายหนึ่งกันบ้าง

เราไปคุยกับคู่กรณีที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
ที่บอกว่าเป็นน้องสาวของในดำ

เธอบอกว่าพี่ชายเธอไม่ได้อยู่ในบ้านตามที่ผู้เสียหายเข้าใจนะ

เพราะว่าพี่ชายเธอกับแฟนพี่ชายออกจากบ้านไป
ตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว
ส่วนเรื่องที่บอกว่าในดำพี่ชายเธอโกงเนี่ยเธอไม่รู้
หลังเกิดเรื่องก็พยายามถามพี่ชายว่าเกิดอะไรขึ้น
พี่ชายก็บอกแต่ว่าเนี่ยน้องไม่ต้องรับรู้หรอกน้องก็เลยไม่รู้
ส่วนสาเหตุที่โอ้โหถึงขั้นยกพวกมาทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะ
เพราะว่าทางฝั่งคนที่มาทวงเสื้อไม่ใช่มาทวงเฉย

แล้วจะมาทำร้ายพี่สาวเขาที่ท้องอยู่ด้วย
ผู้หญิงอะไอ้ชื่อชื่อที่มันโกงเขามาเป็นชื่อของผู้หญิงคือเมียพี่หนูแล้วแม่กับยายผู้หญิงคนนั้นอะมันก็มาสองคนมาแล้วก็กับคนที่มันไปโกงมาทั้งหมดสี่คน แล้วมันแล้วยายของผู้หญิงคนนั้นอะยายของพี่สะใภ้หนูอะก็มาด่าหนู หนูก็เลยบอกว่ามันทั้งคู่
แหละหนูรู้ไม่ต้องบอกหรอกว่าพี่หนู แล้วนะหนูเห็นนะหนูเขาก็ทนไม่ไหวที่มันด่าว่าพ่อแม่หนูไม่สั่งสอน

แล้วผู้ชายฝั่งมันก็จะมาทำน้าหนูที่เป็นผู้หญิง
แล้วน้าใช่หนูอีกคนนึงมาพอรู้เขาก็ไม่ยอม
แล้วผู้ชายฝั่งมันก็เอาหมวกกระน็อกมาตีพี่สาวหนูที่ท้องอยู่
เมื่อวานนี้ฝั่งหนูไม่มีไม่มีปืนแต่มีมีด
หนูยอมรับว่ามีมีดเพราะว่าฝั่งมันผู้ชายหมดเลย

ในเหตุการณ์นั้นไม่มีเลยไม่มีใครเอามีดไปฟัน

แล้วที่ไปอยู่กลางถนนอันนั้นคือใช้หมัดกันหมดเลย
หนูเคยมีข่าวเรื่องตบคน

เพราะหนูไม่ได้ไปทำอะไรให้พวกที่มันทัวร์มันด่าเข้าเต็งหมดแหละ
บอกคนอื่นสภาพสภาพดูสารรูปตัวเองก่อน
ใช่มันเอารูปหนูไปแต่งหนูว่าหนูภูมิใจพี่
หนูกำลังดังคนดูสตอรี่หนูเป็นหมื่นเลย

นี่นี่คือน้องสาวของในดำนะคะ
ที่ถูกกล่าวหาว่าโกงเสื้อไม่ยอมส่งเสื้อไปให้
ทั้งที่คนซื้อเขาโอนเงินให้แล้ว
เธอบอกเธอเคยเป็นข่าวมาแล้ว
ตบตีเธอเคยดังมาแล้วเธอไม่สนด้วย

นี่บอกคนดูสตอรี่อะไรเป็นหมื่นเลยเหรอ

ทีนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ชายอีกคนนึง
ชื่อว่าในวันเฉลิมนะคะ

คลิปที่มีการชุนละมุนทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะคะ
เขาสงสัยว่าเอ๊ะในวันเฉลิม
ไปร่วมทำร้ายร่างกายเขาในคลิปเนี่ย
จริงแล้วในวันเฉลิมก็คือในดำหรือเปล่า
คือในดำคนที่โกงไม่ยอมส่งเสื้อไปให้เขาหรือเปล่า
ในวันเฉลิมบอกเปล่าผมไม่ใช่ในดำ
แต่ผมไปร่วมในการชุลมุนก่อเหตุทำร้ายร่างกายด้วย

คือพี่สาวเขาท้องอยู่

จะไปทำร้ายพี่สาวเขา อืม ได้ยินว่าพี่สาวผมโดนตีหัวผมก็เลยขี่รถมามาแล้วพี่ก็มีพี่ผู้ชายผมอะน้าผมอะก็บอกให้คนนี้ตีหัวพี่สาวผมคนที่ท้องอยู่ผมก็เลยไม่ยอมผมก็เลยไปตามที่เห็น
รูป ใช่ผมก็กดแล้วก็วิ่งไล่ต่อยทีละคนครับในในทัวร์บอกว่าผมวิ่งตีนแตกผมไม่เคยวิ่งตีนแตกครับ โกรธใช่ครับ มีหลานผม หลังจากนั้นมาเราก็เราก็เปิดเลย คือตอนนั้นเราโกรธหรือว่าตี
ไม่ถามครับตอนนั้นคุยไม่รู้เรื่องตำรวจยังเอาไม่อยู่ครับ

ก็อย่ามาวุ่นวายกับผมพอ

เหมือนไลฟ์สดเลยที่ว่าไปถึงทางนั้นเอาแต่ด่าด่า ไม่กลัว ดำเนินคดีไปเลย

กลัวความนั้นเขาจะทำร้ายลูกเรา
จะมาทำร้ายลูกเราหรือว่าทำร้ายเราเขา
เขาติดคุกยังมีวันออก
แต่ถ้ามึงตายอะไม่วันฟื้น
นี่นะคะทีนี้เราก็ให้คุณผู้ชมได้ฟังความ

รวมแล้ว ยี่สิบ คนกำลังขยายผลนะคะ
ทีนี้ค่ะคนต้นเรื่องก็คือในดำค่ะ
ในดำที่ไม่ยอมส่งเสื้อไปให้เขา
ทั้งที่เขาโอนเงินไปให้แล้วหนึ่งหมื่น

ดำหายไปไหนก็ไม่รู้หายตัวไปลึกลับเลย

ตำรวจบอกว่ากำลังเตรียมจะออกหมายเรียก

แม่ เอามาดู